เจาะแจ๊ริม
จอ

จะหันซ้ายหันขวาก็หล่อไปไว้

พ่อหนุ่มหล่อนายนพัฒน์แอนเพื่อนพ้องและผองเพื่อน

งานดีๆทั้งนั้น จะหันซ้ายหัน
ขวาก็หล่อไปหมดถึงหน้านิ่ง
แต่น่ารัก

แต่น่ารักนะจ๊ะนายจ๋า

ดูไปดูมาเริ่มไม่แน่ใจ

เพราะความโดดเด้งของน้องปิงปองเต็มเบ้าตา
อุ้ยทำหน้าหวานซึ้งอะไรขนาดนั้นนะคะ

แม้แตะเก่งจับเก่ง

ปากคว่ำเชียวนะ

นี่ keep character หรือแอบเหวอคะเนี่ย
Pardon?